หรือว่าพี่ธอมแกจะเรียนแบบไอเดียของเกษตรกรท่านนี้

ได้ด้วยเหรอไปดูค่ะ

บางวันก็ไม่ได้เลยแม้แต่บาทเดียว

คืออย่างนี้ที่เขาวางไว้ตรงนี้เขาไม่ได้เอามาเส้นเจ้าที่วางไหว้อะไรเลยนะคะ
แต่เขาเอามาวางขายจริงค่ะคุณค่ะขายแบบไร้คนขาย
งงใช่ไหมมิติใหม่การขายแบบไร้คนขาย
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณชัยวิวัฒน์รื่นกลิ่นหรือว่าคุณบ๊อบนะ
เป็นเกษตรกรแบบว่าเขาทำเกษตรส่วนผสมนะคะ
บ้านโนนยางกุฎตำบลบักใดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์
เขาก็เล่าให้ฟังว่าไอเดียนี้ได้มาจากต่างประเทศเลยนะ
ดูคลิปในโซเชียลนะคะแล้วก็เริ่มทำช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี่แหละ
เขาก็จะนำของหรือว่าผลผลิตในสวนมาวางริมถนน
จำนวนไม่เกินสามร้อยบาทนะคะ
ของแต่ละอย่างเนี่ยค่ะที่นำมาขายเนี่ยค่ะก็คือแต่ละช่วงของผลผลิตนะคะ

ไข่ไก่ในราคาเป็นกันเองนะห้าฟองยี่สิบบาทนะ

หลายคนก็อยากรู้ว่าเอาของมาวางขายแบบนี้มันไม่มีขมงขโมยอะไรอย่างนี้หรอคะ
พี่บ๊อกบอกอย่างนี้ว่าไม่มีจ้ะ
ปกติจะเข้ามาเก็บร้านประมาณห้าโมงเย็น
ถ้าหากวันไหนมีธุระต้องออกไปข้างนอกเขาจะวางของทิ้งไว้เลยคุณ

คุณบ๊อบเองเนี่ยก็ปลูกพืชปลูกผักอะไรต่างด้วยเยอะแยะผลไม้
ก็มีใครสนใจติดต่อสอบถามได้ที่เฟซบุ๊
หรือว่าติ๊กต๊อกที่เราขึ้นเอาไว้ให้ด้านล่างนี้เลย

ถึงว่าล่ะช่วงนี้พี่ทอมหนีเที่ยว